คุณผู้ชมคะส่วนเรื่องนี้ที่พยาวเหตุเกิดจากความเมาแท้เลยค่ะ
ผู้ชายสองคนนี้นะคะไปดื่มเหล้าด้วยกันนะคะ
สุดท้ายพอเมากันทั้งคู่มีปากเสียงทะเลาะกัน
ถึงขั้นคว้ามีดฟันจนบาดเจ็บสาหัส

กู้ภัยไปช่วยเหลือคนเจ็บที่นอนไม่ได้สติบนพื้นถนน
ที่ตำบลหงหินอำเภอจุนจังหวัดพยาว แผลที่หัวเนี่ยมันลึกจนถึงกระโหลก
เลือดไหลนองเต็มพื้นเลยนะคะอ่านายองค์อาจเกื้อกูลวงอายุห้าสิบสอง
ก็ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลจุนแล้วก็นำส่งไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลเชียงคำ
เพราะว่าแผลค่อนข้างลึก อะส่วนคนเจ็บอีกคนนายวสันต์คำภูเขียวอายุสี่สิบเอ็ด ครับ
มีบาดแผลที่นิ้วมือข้างขวาปฐมพยาบาล
แล้วก็นำขึ้นรถไปโรงพักเพื่อสอบปากคำเจ็บทั้งคู่
แต่อีกฝ่ายหนึ่งคือเจ็บหนักเลยนะคะที่เกิดเหตุมีอีโต้ค่ะเล่มหนึ่ง
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์พ่วงจอดอยู่ ภายในพ่วงอะค่ะเลือดเพียบเลย
คุณผู้ชมคะตำรวจสภ.จุนบอกว่าจากการสอบปากคำเนี่ยนะ
เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ก่อนเกิดเหตุทั้งคู่
ดื่มเหล้าด้วยกัน ดื่มก็ดื่มด้วยกันนะ ครับ
นั่งรถจักรยานยนต์พ่วงข้างกลับมาด้วยกัน
กลายเป็นว่าเมาทั้งคู่คุยไปคุยมาทะเลาะกันคุยไม่เข้าหูกัน
จอดรถเลยเอามีดทำร้ายร่างกายนะคะ
เมืองต้นก็เลยแจ้งข้อหานายวสันต์ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ส่งตัวฝากค้างศาลจังหวัดที่เชียงคำในวันนี้
คุณแซคนัทวินนักข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
พร้อมกับทางกู้ภัยกู้ชีพกู้ภัยกวนอูสำนักงานใหญ่
บนถนนยังมีคราบเลือดอยู่เลย นายหัสดินกู้ภัยบอกว่า
ทั้งคู่เป็นเพื่อนกัน นั่งรถไปดื่มเหล้าด้วยกัน
แต่ดูสิความเมาเป็นเหตุแท้แท้ ทะเลาะกันค่ะ
พูดไม่เข้าหูแล้วก็ลงมือทำร้ายเลย
ที่เราล้างน้ำเกลือประทานโทษนะครับก็คือเห็นกระโหลกเห็นอะไรเลย
ก็คือตอนนั้นก็คือเราดูว่ากระโหลกเขาเปิดไหมอะไรอย่างนี้ไหม
ครับผมเพราะเขาต้องนำเรียนศูนย์สั่งการต่อครับ
มีคนนึงเมาหนักแล้วก็อีกคนนึงเมาน้อยครับ

ก็ผู้ก่อเหตุครับผมเมาหนักจนจนพูดพูดจาไม่รู้เรื่องครับ

แต่ผู้ได้รับบาดเจ็บคือกลิ่นเหล้าไม่ค่อยออกเท่าไหร่
ขาไปก็ทะเลาะกันขากลับก็ทะเลาะกัน
แล้วก็มาถึงจุดเกิดเหตุเขาก็น่าจะพูดไม่เข้าหูกัน
ดึงมีดฟันกันเลยเพราะว่าเมื่อวานนี้ที่ถามผู้ก่อเหตุเขาก็บอกว่า

ดูสิ ค่ะไปด้วย กัน เป็นเพื่อนกันดื่ม ด้วยกันตอน ที่เรา ลังคือประทานโทษนะ ก็คือ
เมาด้วยกันทะเลาะกันจนเจ็บสาหัสแบบนี้
รถที่ทั้งคู่นั่งกันมาตำรวจก็เอาไปไว้
ที่ตำบลหงหินสพจุนนะคะ
ไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนเลือดยังเต็มเลย

ทั้งคู่เป็นตัวจี๊ดของหมู่บ้าน ตัว

ทั้งคู่ตัวจี๊ดของหมู่บ้านเพราะวีรกรรมไม่ธรรมดา
ญาติพี่น้องไม่อยากคบ คนในพื้นที่ไม่อยากยุ่ง
เพราะชอบดื่มเหล้าเสียงดังสร้างความรำคาญ

จนตัวจี๊ดทั้งคู่มาจี๊ดใส่กันเอง

คนหนึ่งเจ็บหนักคนหนึ่งถูกดำเนินคดี